คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นจากนางแบบแล้วก็นางเอกสุดดังนะคะในวงการบันเทิงของเรา
ตอนนี้แฟชั่นบอกว่าตาชมากจริงค่ะแต่ละคนเนี่ยเมคอัพนะคะออกมาโอ้โหสวยตาสวยจึ้ง
สุดไปเลยล่ะค่ะคนแรกนะคะพาไปดูเลยนี่ไงเป็นไงล่ะ ตามไม่ทันแล้วจ้า
นี่นะคุณผู้ชมนี่คือน้องใหม่ดาวิกานะคะมาพร้อมลุคสั้นผมบ๊อบแบบนี้แหละค่ะ
ไรตรงเลยค่ะแล้วก็เมคอัพลายไอลายเนอร์นะคะสีม่วงแบบฟาดค่ะ แบบนี้เลยคุณผู้ชม ค่ะ
เขาไม่อายไลเนอร์เนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเส้นเดียวใช่ไหมคะ เส้นเดียวคม
ยุคนี้นะคะมาเป็นแบบนี้เลยค่ะโอ้โหสามแฉกไปเลยแล้วก็วาดลวดลายแบบนี้ไปนะคะ
เก๋ไก่ไปอีกแบบค่ะน้องใหม่เขาขอแถมด้วยการติดเพชรที่จมูกไปเลยนะคะเป็นประมาณว่า
สาวซ่าซ่ากากันเล็กๆนะคะเชอรี่เอาบ้างไหมคะแบบ โอ้ ลองดูพรุ่งนี้เดี๋ยวฟาดแน่
ฟาดเสาหรือฟาดอะไรฮะ อาแซวเล่นนะ คะมาต่อกันที่คนนี้นะคะนางเอกดังค่ะน้องยาย่าอุรัสยาค่ะ ฟาดเสาอะ ค่ะ
มากับแฟชั่นที่ตา นี่คือแฟชั่นผูกโบที่ขนตาของคุณผู้ชม มีอะไรติดขนตาน้องเขาใช่ไหมคะ
ขนตางอนขนตายาวขนตาแบบว่าแข็งแรงขนาดไหนถึงขั้นเอาโบไปผูกได้อะค่ะเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
ก็อยากทำตามเลยนะคะ แต่กลัวว่าใครที่ขนตาอาจจะเล็กน้อย หรือว่าขนตาอาจจะไม่แข็งแรงนะคะ เท่ากับน้องยายา

ลองดูลองดูแฟชั่นไม่มีผิดไม่มีถูกคุณผู้ชมนะเอามาดูต่อกันที่
แฟชั่นเมคอัพของแก้วจริญญาค่ะมาพร้อมกับอายไลเนอร์สีชมพู
สะท้อนแสงแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นเส้นหนาเหนือขอบตาแบบนี้เส้นเดียวจบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะ

โอ้แก้วเขาก็นำเทรนด์แฟชั่นหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ
ปิดท้ายกันที่สาวสวยสายหาคาริสาสปริงเกต
คนนี้จัดเต็มกว่าใครเพื่อนค่ะนะฮะ
แต่งเต็มแบบไม่ต้องสะกิดเพื่อนกันเลยนะคะ
กรีดไอลายเนอร์สีดำสนิทลากหางตายาวไปนู่น

แล้วก็เติมแต่งรายละเอียดด้วยเพชรเม็ดเล็กระยิบระยับนะคะ

คือเป็นแฟชั่นเคคอัพที่ดูเผินแล้วเอาจริงหลายคนบอกว่า

ทักษะศิลปะการแต่งหน้านิดนึงนะจ๊ะ
ไม่งั้นจะแดนสะบัดแบบน้องคาริสาไม่ได้นะคะ
คนนี้เขาปังจริงนะคุณผู้ชมนะ